เขาเป็นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้นั่นก็คือคือคุณโจพี่โจ
สัญญาไว้ว่าจะบวชอะไรอย่างนี้ครับแต่คือผัดไว้ครับ
รู้สึกแย่กับเรื่องตรงนี้ ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ครับ พี่โจก็เสียสละให้น้องๆเรียนค่ะ
แล้วตัวเองก็ไม่ได้เรียนค่ะ
เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดเท่าที่พี่คนหนึ่งจะทำให้น้องได้ค่ะโจ
ตั้งใจจะมาเอาแปดหมื่นค่ะแต่ว่าหนู
ขอฟังเพลงก่อนเนอะ
มื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
มุกร้อง
อง
ได้ให้ล้าน